มาพบกับน้องใบตองรัชตะวันในช่วงของข่าวบันเทิงนะคะ

วันนี้จะเจอกับใบตองอีกหนึ่งวันนะคะในไทยรัฐบันเทิงค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา

แต่เขาพูดตรงมากนะปีเตอร์คอปเดเรนดอล

เขาเงียบแล้วเขาก็หายไปเลยมานานมาก

ออกมาทีเดียวเคลียร์กระจ่างชัดเจนกันเลยทีเดียวเป็นยังไง

คือช่วงจังหวะนี้แหละครับที่มีข่าวบอกว่าผมไม่ได้เข้าบ้าน
คือมันเป็นช่วงที่จริงแล้วเหมือนกับว่ามัน
มันคุยแล้วมันคุยกันไม่ได้แล้วครับ

แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันต้องห่างกันนิดนึงครับ

นึกว่าเป็นเพราะน้องแอนนี่แต่จริงแล้วคือผมออกมาจากบ้านก่อนนั้นนั้นอยู่แล้วครับ

แล้วก็ตีความว่าต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย
ซึ่งมันไม่ใช่คือน้องแอนนี่นี่เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนะครับ

จริงๆแอนพูดไปหมดแล้วนะคะ เรื่องของแอนกับพี่ปีเตอร์คือเราเป็นแค่
ร่วมงานกันเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดมันไม่มีประเด็นเลยที่แบบเรื่อง

ต้องบอกเลยว่าเคลียร์ชัดเจนมากเลยจริง
แล้วเขาบอกจะหย่ากันไหม?

แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดเรื่องของวันค่ะ
นี่ก็เป็นการเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ
ของคุณพ่อลูกสองสุดเช้าปีเตอร์คอฟเดรันโด
ความสัมพันธ์กับใบเกอร์สาวที่ตกเป็นข่าวว่า

โดยทั้งคู่ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า

อีกทั้งฝ่ายหญิงก็เป็นหุ้นส่วนในบริษัทอยู่ด้วย
นอกจากนี้ค่ะปีเตอร์ได้ออกมายอมรับนะคะ
ว่าเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอหย่าค่ะ

โดยมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายร่วมรับรู้
และเชื่อว่าจะเป็นทางออกของปัญหารอยร้าว

จะดูแลลูกชายทั้งสองคนเป็นอย่างดี

ก็ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดค่ะ

หลายคนก็คงตีความไปเองด้วยนะครับ

แล้วก็ทุกคนก็ต้องอย่างนี้แน่ๆต้องอย่างนี้แน่ๆต้องอย่างนี้แน่ๆผม
แล้วนะครับแล้วก็เรื่องผู้หญิงนะครับมันไม่
อยู่แล้วครับถ้าเราคุยไม่ได้เนี่ย

แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคือยังไง
นะครับก็คือเดี๋ยวผมซื้อบ้านให้ใหม่เลยนะครับ
ค่าเลี้ยงดูแลผมจัดเต็มอยู่ตลอดเวลา

เดี๋ยวผมร่างเป็นสัญญาให้เลยอย่างนี้

การที่จะเริ่มอะไรบางอย่างกับอีกคนนึงเนี่ยครับ

มันเป็นเรื่องที่จริงแล้วมันพิเศษมากไงครับ
กันมันไม่มีใครที่อยากให้มันเป็นหรอกครับ
เคลียร์ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเตรียมที่จะอย่าขาดกับคุณพลอยจริง
แต่ว่าไม่ลืมที่จะส่งเสียแล้วก็เลี้ยงดูภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสองคนอย่างแน่นอน
ก็คือยังคงทำหน้าที่พ่อใช่แต่ว่าในหน้าที่ของการเป็นสามีอาจจะต้องยุติลง
ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งก็จะมีการซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพลอยด้วย
ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนให้กับลูกๆด้วยนะคะ